ท่านผู้ชมครับมีข่าววัยรุ่นทะเลาะวิวาสตีกันบ่อยนะฮะ
ในงานที่มีหมอลำซิ่งมีเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยมีงานหนึ่งที่กรสินนะฮะ
แล้วงานนี้เป็นงานบวชที่ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงที่บ้านท่าแสง
ตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกรสินเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
วัยรุ่นตีกันผู้ใหญ่บ้านหญิงคนนี้ขึ้นเวทีหยิบไมค์เลย
บอกให้เจ้าหน้าที่ไปเอาตัวมานะเอามาหน้าเวทีจัดการเลย
เหยียบมันเลยนี่ชาวบ้านบอกว่าอ่าใช่ระงับเหตุเนี่ยใช่
พวกนี้มันไม่ควรมาตีกันในงานแบบนี้
แต่การระงับเหตุแบบนี้การพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยอันนี้มันเหมาะไหม
ค่ะอ่าเดี๋ยวท่านไปฟังคลิปนี้นะฮะ

คนที่ยืนถือไมค์พูดอยู่บนเวทีหมอลำนะฮะ
สั่งให้ตำรวจชุมชนกับชุดชรบนำตัวผู้ชายคนหนึ่งที่คาดว่าเป็นกลุ่มที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ย
มาที่หน้าเวทีแล้วให้จัดการเลยเนี่ยนะให้เอาเลยเนี่ยจัดการเลยเนี่ยนะครับ
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงนะครับ
แล้วเป็นเจ้าภาพงานบวชที่มีหมอลำซิ่งมีเวทีหมอลำนะฮะ
มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วเอาไปโพสต์ข้อความบอกว่าผู้ใหญ่บ้านโคตรโหด
สั่งเจ้าหน้าที่เอาคนตีกันมาเหยียบโชว์หน้าเวที
เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็จริงแต่วัยรุ่นตีกันเนี่ยคุณใช้สิทธิ์อะไรสั่งให้ลากเข้ามากระทืบแบบนี้
นี่ฮะผู้ใหญ่บ้านหญิงคนนี้เราตามเจอตัวแล้วนะครับ
ชื่อว่านางสวยภูถมนาคเป็นผู้ใหญ่บ้านท่าแสงตะบนลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ ค่ะ
นางสวยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นคืนวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
มีการแสดงหมอลำซิ่งในงานอุปสมบทเธอเป็นเจ้าภาพร่วมกับสามีและลูกเขย
แก้บนอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษตามประเพณี
คณะหมอลำซิ่งเป็นลูกหลานของเธอคนที่มาร่วมงานก็เป็นญาติพี่น้องของเธอ
ทีนี้ค่ะกำลังมีการชมการแสดงหมอลำซิ่งอยู่ดีก็มีการทะเลาะกันระหว่างกลุ่มวัยรุ่นหน้าเวที
เป็นวัยรุ่นสองคนตีกันก็เลยไปพูดบนเวทีเพื่อให้เจ้าหน้าที่ระงับเหตุและควบคุมสถานการณ์
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรผู้ปกครองก็เข้าใจดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ไม่มีไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลยเพียงแต่ว่า ไปอันกินเหล้าเมาไปเตะกวนเราก็เลยเอากันเลยควบควบเมาทั้ง ทั้งสองฝ่ายเมาคือกันเมาตั้งแต่รถแห่กลางเว้น ติดพันมาแต่รถแห่ ค่ะก็เลย หลังเกิดเหตุมีใครไปแจ้งความร้องเรียนใครไหมฮะ ก็ยังไม่มีเลยได้ยินว่าจะไปร้องเรียนร้องเรียนเขาก็ต้องไปตามกระบวนการมันเป็นบ่กระบวน

ไปดูแลความสงบเรียบร้อยให้ใช้ชุดของหมู่บ้านกันเอง
พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้